คุณผู้ชมคะดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นช่างไฟที่เขาเมาคลั่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องพยายามที่จะล้อมจับท้ายที่สุดเนี่ยโอ้โห
ใช้เวลากว่าจะจับตัวได้นะคะคุณผู้ชม
แล้วพอจับตัวได้ยึดปืนได้กระบอกหนึ่งด้วย
เดี๋ยวไปดูตอนที่จับกลุ่มกันหน่อยค่ะ ครับ
เขามาดู
โอ้เห็นไหมคุณผู้ชมที่วงแดงเมื่อกี้ค่ะ

แล้วดูสิตำรวจมากันจะหมดโรงพักเลยนะคะ

จับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้คือนายสะพลอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าคุณตำรวจมาดูหน่อย
ผู้ชายคนนี้เขาเอาปืนขู่คนในหมู่บ้านหมดแล้ว

สุดท้ายพอจับตัวได้เนี่ยคุณผู้ชมค้นตัวดู
ก็เจอปืนพกสั้นแบบลูกโม่ขนาดจุดสามแปดเนี่ยเหน็บอยู่ที่เอวกระบอกหนึ่ง
ทีนี้ตำรวจก็เอามามาตรวจสอบปืนกระบอกนี้
ปรากฏว่าข้างในไม่มีกระสุนนะคะ
เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่านายสะพลคนนี้เขาเมา
เสร็จแล้วก็โวยวายเดินมากลางซอยราชวิถีซอย๒
แล้วเอาอาวุธปืนนี้จ่อไปที่คนที่อยู่ในซอย
ชาวบ้านก็แตกตื่นตกใจวิ่งหนีกันหมดเลยนะคะ
แล้วก็มีคนพยายามที่จะไปห้ามเอาไว้
หลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็โทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ

ชาวบ้านแต่ละคนเนี่ยพอเห็นเขาถือปืนมาจ่อก็ตกใจค่ะ
ซึ่งก็กลัวไงไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะเอาปืนไปยิงไปทำร้ายคนอื่นหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าในกระบอกปืนมันไม่มีกระสุน
ทีนี้พอตำรวจคุมตัวนายสะพลแล้วก็ไปค้นห้องพัก
ไปดูว่าที่ห้องเนี่ยมีสิ่งผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
ผู้ก่อเหตุนายสะพลเขาอ้างนะเขาบอกว่า
ไม่ได้ค้นไม่ได้ตำรวจยังไม่มีหมายค้นจะเข้ามาค้นได้ยังไง
แล้วมีการอ้างอีกด้วยบอกว่าลูกพี่ของเขาเป็นผู้พิพากษา
แล้วก็ให้โทรให้โทรหาผู้พิพากษาเลยบอกลูกลูกโทรหาเลย
ซึ่งตำรวจบอกว่าจริงการค้นห้องพักเนี่ยมันค้นได้นะ
เพราะว่ามันเป็นเหตุซึ่งหน้าและที่สำคัญคือเจอปืน
อยู่ในตัวของนายสะพลนี่แหละ ซึ่งต้องการหาว่าในห้องพักเนี่ยมีกระสุนเพิ่มเติมไหม
แต่ปรากฏคุณผู้ชมถึงแม้เขาจะไม่ให้ค้นแต่ตำรวจก็ไปค้นนะ
แล้วพอไปค้นดูในห้องไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย
ทีนี้ก็คุมตัวมาต่ออันนี้เป็นบรรยากาศที่โรงพักแล้ว
เอาตัวมาที่โรงพักนายสะพลก็สารภาพนะบอกว่าผมเนี่ยเป็นช่างซ่อมไฟฟ้าของหอพัก
ส่วนปืนเนี่ยมีคนรู้จักเอามาฝากกับผมไว้แต่ก็ไม่มีกระสุนหรอก
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ตัวนายสะพลเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเบียร์ที่ร้านอยู่ในซอยนี่แหละ
แล้วถูกคนในซอยมาหาเรื่องเขาก่อน
ทีนี้พอมาหาเรื่องก่อนก็เลยโมโหสิคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมามาที่ห้องมาเอาปืน
ตั้งใจจะเอาปืนนี้ไปขู่ไม่ได้ตั้งใจจะยิง

แล้วเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะทางเจ้าของหอพัก
แล้วก็แฝดผู้น้องของนายสะพลเนี่ยนะก็เดินทางมา
เอาเอายารักษาอาการป่วย ทางจิตเนี่ยเออมาเยี่ยม ของ มาเยี่ยมเอายามาให้
ซึ่งเขาต้องเอายามาให้นายสะพลทานเพราะว่าอะไร
นายสะพลเขาบอกว่าเขามีอาการเกี่ยวกับอาการทางจิตประสาท
เอายามาให้อาการจะได้ไม่กำเริบ
ทีนี้เขาก็บอกด้วยนะบอกว่าจริงสะพลคนนี้

ไม่ได้เป็นคนที่สร้างปัญหาหรอกแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย

รวมไปถึงไปกินเหล้ามาอีกเอาพอไปกินเหล้ามา
ประกอบกับขาดยาด้วยก็เลยคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
มาทำเรื่องขอยื่นประกันตัวกับทางพนักงานสอบสวนนะคะ

คือเรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ